ร้องนักแสดงหนุ่มมากความสามารถค่ะ
บิลกิ้นพุทธิพงศ์นะคะเป็นนักแสดงก็ปังจับไมค์ร้องเพลงคนก็กรี๊ดอยู่ดี
แล้วคือเพลงเนี่ยติดชาร์จแบบยอดฮิตตลอดคุณผู้ชมค่ะ

บิลกิ้นก็มาเยี่ยมพี่บันเทิงไทยรัฐของเรา
แล้วก็เปิดใจเล่าถึงผลงานเพลงที่เจ้าตัวขอต่อยอดความสำเร็จ
บนเส้นทางดนตรีหน่อยด้วยการปล่อยซิงเกิ้ลใหม่

เปลี่ยนฟิลมาเป็นเพลงช้าโชว์พลังเสียง
แล้วก็เล่าเรื่องราวผ่านเอ็มวีสุดซึ้งเลยคุณผู้ชม
เพลงนี้ได้น้องนิชามาเป็นนางเอกเอ็มวีให้
มีทั้งพาร์ทที่แบบว่าตอนแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกันทราบซึ้งกินใจ
งานนี้บิลกิ้นชมแบบโอ้โหชมไม่หยุดปากเลยนะ
บอกว่าหากมีโอกาสอยากจะร่วมงานแสดงเต็มกับนิชาด้วยกันอีกสักครั้งค่ะ
ส่วนหนังละครล่ะยังไงดีของบิลกิ้น
หลังจากที่เว้นวักพักไปนานสองปีค่ะ

คิดว่าไม่นานเกินรอนะจะมีผลงานผ่านหน้าจอมาให้ได้ดูกันด้วยค่ะ
แล้วที่หลายคนคุณผู้ชมเขาทักว่าบิลกินช่วงนี้แหมหล่อขึ้น
แล้วคือตัวจริงน้องหล่อมากจริงคุณผู้ชม
เป็นเพราะว่าอะไรดูแลตัวเองเข้าฟิตเน็ตนะจ๊ะ
เจ้ากินเนี่ยนะออกกำลังกายทุกวันเลย
แต่ก็แบบว่าอาจจะแบบเขินอายหรือเปล่า
ยังไงอยากจะโชว์แบบรุ่นพี่คนอื่นหรือเปล่า

พี่นิชาน่ารักมากครับน่ารักมาก
ผมว่าเขาเป็นคนเก่งแบบตั้งแต่ตอนที่แบบเราดูงานเขา

เพราะว่ามันก็มีความสุขอะครับหมายความว่าเขาเต็มที่

หกเจ็ดโล ตั้งใจตั้งใจ เป็นความตั้งใจเลย
ได้เห็นคอมเมนต์เวลาแฟนชื่นชมรู้สึกไงบ้างคะ?
ก็ดีใจครับ ดีใจดีใจแล้วก็ขอบคุณมากกว่าที่แบบยังติดตามอยู่
ยังแบบตามดูว่าเราเปลี่ยนไปยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าพี่ควรถามจะมีโอกาสได้เห็นซิกแพคไหมคะไหนก็เฟิร์มแล้วอะไรอย่างนี้
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าครับค่อยๆเป็นว่ายังเขินอยู่ยังเขินอยู่ กำลังสร้างอยู่กำลังสร้างซิกแพคอยู่เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เชื่อว่าอาจจะได้เห็นแฟชั่นเซ็ตของน้องก็ได้นะ อะนิดนึงแล้วกันนะคะ
ก็ต้องตัวลีนแบบนี้แหละเวลาเข้ากล้องมันจะได้พอดี